คุณผู้ชมนอกจากเรื่องของคุณพิธาแล้ว
อีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ด้านหลังของเราเหมือนกันค่ะ
เรื่องคุณทักษิณเดือนหน้าเหรอ

ใช่ว่ากรกฎาเดี๋ยวรอน้องอิ๊งบอกวันเวลา

ถามคำถามที่หลายคนก็อยากรู้
เพราะว่าเคยทวิตไว้ไงเมื่อตอนต้นเดือนพฤษภา

ว่าจะกลับบ้านหมายถึงกลับประเทศไทยเนี่ย
กรกฎาคมก่อนวันเกิดคุณทักษิณ
ซึ่งคุณทักษิณบอกว่าเดี๋ยวรอนะรอน้องอิ๊งเป็นคนบอก

กลับจะกลับมาแล้วก็พร้อมที่จะติดคุก

เพราะว่ามีหลานเจ็ดคนถึงเวลาแล้วไงต้องมาเลี้ยงหลาน
เพราะวัยนี้นี่ดู คุณมดดำไปอุ้มหลานด้วยนะคะครับ
พ่อแม่เป็นวัยที่ไปทำงานแล้วแหละ
ปู่ย่าตายายก็ต้องทำหน้าที่เลี้ยงหลาน

อันนี้ตอนที่ล่าสุดที่คุณมดดำไปสิงคโปร์ใช่ไหม
ที่บอกไปเจอคุณยิ่งลักษณ์แล้วก็เนี่ยค่ะได้
ได้เจอคุณทักษิณด้วย
โอกาสที่จะกลับมาเป็นนายกคุณมดดำก็ถาม

คุณทักษิณบอกว่าโอ๊ยผมแก่แล้วหมดสมัยแล้ว
วันนี้เป็นยุคของคนรุ่นใหม่ไม่ใช่ยุคคนแก่แล้วล่ะ
เพราะว่าไม่ได้ทันไม่ทันเด็กยุคนี้แล้ว
มาบอกว่าเป็นคนแก่ที่เข้าใจคนรุ่นใหม่
แต่จริงก็ไม่ได้เข้าใจอะไรลึกซึ้งหรอก
น้องอิ๊งก็บอกว่าพ่อแก่แล้วให้คนรุ่นใหม่เขาคิดเถอะ
แต่ก็จะคอยให้คำแนะนำจากประสบการณ์
ให้ทำอย่างมีสติไม่ได้บังคับอะไรนะคะ
ลองฟังดูหน่อยไหมที่คุณทักษิณให้สัมภาษณ์กับคุณมดดำค่ะ

แต่แน่นอนเขาบอกว่ากลับก็ต้องติดคุกสิ ยังไงก็ได้ ยังไงก็กลับ

มันต้องถึงเวลาต้องไปเลี้ยงหลานแล้ว
เพราะว่าพ่อแม่เป็นวัยทำงาน

เพื่อให้พ่อแม่เขาได้ไปทำงานกันเต็มที่

โอ้โหแก่แล้วหมดสมัย
วันนี้มันเป็นยุคของคนรุ่นใหม่
ไม่ใช่ยุคของคนคนแก่
นี่ค่ะที่ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะ

เดี๋ยวรอดูแล้วก็รอดูความเคลื่อนไหวจากคุณอิ๊งอีกที
ที่จะบอกวันที่เท่าไรเวลาอะไรนะคะ